ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้

ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน

กู้ง่ายไว้ใจเรา
นอนหนุนตักนาง
จนสางอารุโนไทย
เส้นสวงแด่ปวงเทวา
คอยเจ้า
แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา
ที่นี้มีเพียงน้ำตา
ลิ้นรังลารากไม้ไส้งาม
ร้องจบไปแล้วดูเหมือนจะไม่มั่นใจ

อาการเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย

แล้วในความประมาทและความกดดัน นั้นมันส่งผลอะไรกับเรา คือ

ครับ หายใจลึก

ทำไปแล้วค่ะอะไรจะเกิดต้องเกิดค่ะ ครับ

ที่ทำอยู่นี่ก็เท่เหลือเกินค่ะ

แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ได้ฟัง

ขอบคุณมากที่มาร้องเพลงดีให้เราได้ฟัง
แต่ว่าสิ่งที่พี่ปูกำลังจะได้ไป

จากคุณป่านุ่มค่ะ นะครับขอให้
โชคดีเช่นกันนะครับ มาถึงเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทคุณปูนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท คุณปูร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

หน้าตาคุณปูเมื่อกี้เหมือนกับจับขึ้นมาแล้วเป็นใบดำอะไรอย่างนี้เหมือนเกณฑ์อาหารเลยนะ
โอ้โหแบบสูดหายใจเข้าไปค่ะพี่ปูคะนี่คือกลิ่นแห่งความสำเร็จของพี่ค่ะ
สูดหายใจเข้าไปอีกค่ะอดีนาลีนของพี่กำลังหลั่งค่ะพี่ตอนนี้
ดื่มดำความสำเร็จนี้ค่ะเพราะว่าพี่ทำได้ค่ะตอนนี้คุณแม่ค่ะรับแล้วค่ะ
สองหมื่นบาท
เพลงเมื่อสักครู่นะครับน้ำตาลาไซจากศิลปินพรพิรมนั่นเอง
เอาล่ะเอาล่ะคุณปูใกล้เคียงมากแล้ว

แม่ไม่เห็นพี่ปูเขามีความสุขแบบ คึกคักอย่างนี้มานานขนาดไหนแล้ว เขาวันนี้รู้สึกว่าเขา จะสบายใจกว่าทุกครั้ง

ประเด็นสำคัญเลยคือทำได้แล้วก็มีความสุขนะคุณแม่นะ

วันนี้อยากให้พี่สุขไปอีกหลายเท่า
อยากให้พี่ร้องได้อีกหลายเท่า
แต่วันนี้เวลาของรายการหมดซะก่อน
ให้เวลากับพี่ไปฝึกร้อง

จากพี่จะได้ความรู้เรื่องการร้องเพลง

ยังทำให้จิตใจของพี่ได้ผ่อนคลาย
และอ่อนโยนลงมีความสุขมากยิ่งขึ้น

แล้วคว้าไปเลยนะหนึ่งล้านบาทนะพี่ปูนะ

ที่ผมคงจะคิดไม่ผิดว่า

เป็นแรงเชียร์ให้กับคุณปูคนนี้ได้

ดูสิว่าเขาจะทำตามฝันสำเร็จหรือไม่
เพราะว่าอีกเพลงเดียวที่เขาตั้งเป้าเอาไว้

กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

เสาร์และอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
จบจากนี้มีรายการอะไรครับคุณเป๊กกี้

กับเกมต่อชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คำถามจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปค่ะ

นี่คือโดนเข็มมาไม่รู้กี่พันครั้งนะ

อาหารที่มีประโยชน์สำหรับคนที่เป็นโรคไต

ไข่ขาวกับปลาสองอย่างครับ

คือโรคไตเนี่ยอยู่ดีๆก็

เห็นมากี่คนที่มามากันอยู่เนี่ย

เยอะเยอะมาก